ที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะมีอุบัติเหตุรถเก๋งคันหนึ่ง
ที่ขับไปตามถนนธนรัฐด้วยความเร็ว
ทีนี้ก็เลยเสียหลักแล้วก็หลุดโค้งไปฝั่งตรงข้าม
ทำให้ถูกรถเก๋งอีกคันที่ขับสวนเลนมาเนี่ย
ชนเข้าอย่างจังจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองศพ

ติดตามอุบัติเหตุนี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆกันเลยค่ะ
กล้องหน้ารถเก๋งคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนธนรัฐ
ในพื้นที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
แต่พอมาถึงช่วงทางโค้งหลักกิโลเมตรที่เก้า

แล้วถูกรถเก๋งที่ขับสวนมาพุ่งชนอย่างจัง
ภายในรถพบนายอนุชิตอัศยากรอายุเจ็ดสิบสี่ปี

เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส ห้า คน
ในจำนวนนี้มีเด็กชายวัยสามขวบรวมอยู่ด้วย
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่นางสังเวียนจันเวียงอายุสี่สิบห้าปี
หนึ่งในผู้บาดเจ็บก็เสียชีวิตระหว่างทาง
กำลังมุ่งหน้าทางต่างระดับเขาใหญ่
พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีทางโค้งสองช่วงติดต่อกัน
รถเสียหลักหลุดโค้งจึงเกิดเหตุสลดขึ้น
ซึ่งจุดดังกล่าวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ปักป้ายแจ้งเตือนเอาไว้เป็นระยะ
แต่ยังมีผู้ใช้รถใช้ถนนหลายคนขับรถด้วยความเร็ว
ทำให้มีผู้สังเวยชีวิตให้กับโค้งมรณะแห่งนี้มาแล้วหลายราย

รถกระบะพุ่งชนเด็กหญิงวัยห้าขวบ

ร่างกระเด็นถลายไปกับพื้นถนนเกือบห้าเมตร

รีบวิ่งเข้ามาดูลูกสาวก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ่อทองหนองเสม็ด

เพราะดีที่หนูน้อยคนนี้ได้รับบาดเจ็บเย็บห้าเข็ม

แทบไม่มีใครเชื่อว่าหนูน้อยคนนี้จะรอดชีวิตมาได้
นายวัชระพานแสนเสาและนางสาวเยาวลักษณ์พานประเสริฐ
พ่อแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เป็นพ่อเดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง
แต่ไม่คาดคิดว่าลูกสาวซึ่งอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง

แล้วเจ๊ของร้านก็บอกเฮ้ยผมก็เลยหันมาดูครับ
เห็นว่าเป็นลูกก็วิ่งมาเอาลูกครับอุ้มลูกอยู่กลางถนนครับ
พ่อแม่ของเด็กหญิงผู้บาดเจ็บเชื่อว่า
ที่ลูกสาวรอดชีวิตมาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
หลังจากนี้จะไม่ให้คลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสีน้ำเงิน

พุ่งชนกำแพงที่ทำการเทศบาลเมืองนครนายก

หญิงวัย ห้าสิบสอง ปีคนขับรถกระบะและผู้โดยสาร
ที่นั่งมาด้วยอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

พบว่าถนนเปียกลื่นและมีรอยเบรกเป็นทางยาว
คาดว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เพราะดีที่รถเฉียดเสาหม้อแปลงไฟฟ้า

ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
ที่จังหวัดกรสินเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

ก่อนถึงแยกโนนตาลถนนบายพาส

ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำขาว

ก่อนจะมีรถจักรยานยนต์อีกคันมาชนซ้ำจนเสียชีวิต

เพื่อนของผู้ตายระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันห้าคัน

และมองไม่เห็นว่ามีรถพ่วงขับอยู่ด้านหน้า

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถพ่วง
มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย

ในพื้นที่ตะบลหนองว่าอำเภอเมืองหนองบัวลำพู

ภายในรถพบหญิงสาวสองคนเสียชีวิตคาที่

ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรอยเบรกเป็นทางยาว

คาดว่ารถขับมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักหลุดโค้ง